สามีภรรยาพี่เออานันต์บุญนาค

ไปส่งสามีภรรยาโอ๊นศรีพัน

เรื่องงานไม่ต้องพูดพุ่ง
ฉูดทั้งปีเรื่องราวก็ดีดี

เขาหยอกกันน่ารักนะคะคุณ
แหม พี่เออนันต์ค่ะ

จะคลิปไหนก็มาดีครับ
ได้หมดจัดให้ โดดีดง ดีดง ดีดง ดีดง โอ้ย

ไม่เหมือนอย่างที่ซ้อมกันไว้อะ

จะทำตามสั่งห้ามนะคะ
อันตรายถึงชีวิต